เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูเหตุวัยรุ่นฆ่ากันในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
โดยกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะคะปูมหลังเกิดจากความแค้นเก่า
ที่มีปัญหากันตั้งแต่สมัยมัธยมมาค่ะคุณผู้ชม จนกระทั่งวันเกิดเหตุ
มีการโคจรกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งโดยหนึ่งในนั้นได้มีการใช้อาวุธมีดจ้วงแทงคู่กรณี
จนตายหนึ่งเจ็บสองนะคะ ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
กลางดึกวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดเหตุวัยรุ่นไล่แทงกันเสียชีวิต
หนึ่งคนบาดเจ็บอีกสองเหตุเกิดบริเวณปากซอยทางเข้าโรงแรมแห่งหนึ่ง
ใกล้ปั๊มน้ำมันอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
วัย ยี่สิบ ปีนักศึกษาชั้นปีที่ สาม ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ถูกแทงเข้าชายโครงซ้ายนอนสิ้นใจตรงนั้น
ส่วนคนเจ็บอีกสองคนคือนายกษิดิตต่างจิตวัยยี่สิบเอ็ดปี
และนายไทม์จรุนรัฐอายุเท่ากันพลเมืองดีหามส่งโรงพยาบาล
เพื่อนคนตายให้การกลุ่มตนเองมากันสี่คน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงจุดเกิดเหตุเจอกลุ่มคู่อริที่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
จึงเกิดชกต่อยกันจนชุลมุนและพลาดท่าถูกแทง
ทีมสืบแกะรอยไม่นานตามรวบตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้สามคน
ยังเป็นนักศึกษาด้วยกันทั้งสิ้น
คือนายคณิตกรจันวงวัยยี่สิบเอ็ดปีคนแทง
นายอนุสรบุญแก้วและนายอภิษฎปลังปลา
ผู้ต้องหาให้การอ้างว่านัดกับเพื่อนมานั่งดื่มสังสรรค์กัน
แล้วบังเอิญเจอคู่อริจึงมีเรื่องกัน
จังหวะนั้นนายคณิตกรถูกล็อกคอกระทืบ
หันไปหยิบมีดที่พื้นขึ้นมาจ้วงแทงเพื่อป้องกันตัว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

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย

ผู้เสียหายยืนยันดำเนินคดีถึงที่สุด
เพราะทั้งคนเจ็บคนตาย
เป็นนักศึกษาที่กำลังมีอนาคต

โศกเศร้าเสียใจที่สูญเสียลูกชายไป
ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน